มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

เหรียญพระราหูทรงพุทธเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี

อาจารย์ทุกวันนี้ของขลังสมัยนี้มีเยอะเยอะ
อย่างตัวหนูเองหนูก็พกของขังไม่ใช่น้อยนะเนี่ยทุกวันนี้

ฉันก็พกครุฑต้องพกอันนี้พ่อแก่
แล้วก็พระพิคเนตแล้วนี่แหวนหลวงปู่หง
แล้วทุกวันนี้อาจารย์ของขลังมันมีเยอะ
แยกประเภทยังไงบางทีมันแยกลำบาก
กุมารทองเอ่ยพระพิคเนตเจ้าแม่กวนอิม
สรุปแล้วจะห้อยยังไงดี
คือมันขึ้นอยู่กับศรัทธาและความชอบนะ
หมายถึงว่าถ้าเรามีศรัทธาต่อสิ่งใด
แล้วก็แขวนสิ่งนั้นแล้วคนคนหนึ่งมันศรัทธาสิ่งเดียวที่ไหน
คนที่แขวนพระส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพุทธานุสตินะ
เป็นศรัทธาสติ มีสติที่จะศรัทธา คือ

อีกอย่างหนึ่งเรียกเครื่องรางของขลังถูกไหมฮะ

ขอโทษเอาลองดูเลยจะได้จะอธิบายจากความเป็นจริง
อย่างนี้อย่างนี้เป็นพระเครื่องถูกไหมฮะ ใช่ใช่
พระเครื่องก็แยกเป็นพระพุทธกับพระเกจิถูกต้องไหม

แล้วนอกจากนี้มีอีกไหม อ่าก็จะมีอ่า
อย่างเป็นอันนี้เครื่องรางก็จะเป็นเชียนหมากของพ่อท่านคลิ้ง

สมเด็จบางขุนพรมเส้นได้ใหญ่
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
มือ เหรียญนารายทรงคุดจองคำเจ้าคุณธงชัย
พระกุลาวทองนาคปรก
พระรอดฮริพุนชัยทองคำ
แล้วก็พระกิ่ง บรมครู

แล้วก็มีแหวนพระนาราย

นั่นไง อันนี้เขาเรียกว่ายิงไม่เข้า

พุทธังอรัธนานังธรรมังอรัธนานังสังฆังอรัธนานังบิดามารดาคุ
อุปชาอาจาริยังอารัธนังเทวตาอารัธนัง
บุญยะของข้าพเจ้ารัฐนานัง
เอามาหมดเลยแล้วก็สวมหัว

อันดับแรกเลยให้คุณนั้น
เลือกดูพระทุกที่บ้านของทุกคนเนี่ยจะต้องมีพระ
หนุ่มเป็นไหมพระองค์นี้
บางคนแขวนเพราะว่าไม่ได้ศรัทธาหรอกแต่พ่อให้มา
พ่อบอกให้แขวนแม่บอกให้แขวน
องค์เราเคยมีประสบการณ์ว่า
เราเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วแค้วคลาด

เพราะฉะนั้นเวลาเราจิตใจตกอยู่ที่ว่าบางทีเนี่ย
มีพระหลายองค์มีพระเป็นร้อยร้อยองค์

แล้วก็มีอย่างนี้จะไว้ด้วยกันได้ไหมอาจารย์

ของดีของดีเขาไม่มีมาทะเลาะกันหรอก

เคยได้ยินโบร่ำโบราณเขาพูดกันมานะครับ
ถ้าจะห้อยพระเนี่ยต้องห้อยองค์เดียวหรือสามองค์หรือห้าองค์
ห้ามห้อยเป็นเลขคู่อย่างสององค์เนี่ยไม่ได้เดี๋ยวพระตีกันว่างั้น

โอ้ถ้าเกิดห้อยแบบอาจารย์คงจะตีกันตายแล้วตอนนี้นะ
เขาบอกเล่นห้อยคู่ไม่ได้เขาบอกอย่างนี้สององค์อย่างเงี้ยไม่ดี
คือนั่นเขาถือของเขาไง แต่ในความคิดของของผมนะ
หากเรายังอยู่ในสังขารวัยที่เรามีสิ่งเหล่านี้อยู่
เราก็ต้องมีสิ่งปกป้องคุ้มครองตนเองถ้าเกิดเราหกสิบไปแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เราไม่มีอะไรที่จะต้องไปแข่งขันอะไรกับใครแล้วชิดอยู่ในบ้านปลาย

อาจารย์แปลกอยู่อย่างหนึ่งเมื่อกี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักข่าวไทยรัฐ
ก่อนที่เขาจะเกิดเหตุเรื่องอะไรแปลก
จะต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นกับของที่เขาบูชาหมดเลย
หรือไม่หนึ่งจะต้องลืมใส่สองจะต้องหายไปบ้างล่ะ

อาจารย์เชื่อไหมว่าพระที่เราบูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะบอกเหตุพวกเราจริงไหม
พระที่เราบูชาเราต้องเชื่อว่ามันมีสามประการ
มีพุทธานุภาพถ้าสิ่งนั้นเป็นรูปเคารพของพระเจ้า
มีเทวตานุภาพ คือมีอำนาจของเทวดา
หรือพูดพลายที่สถิตด้วยเวทมนต์ของครูบาอาจารย์ที่ทำไว้เฉพาะ

เพราะฉะนั้นมันมาด้วยหลายกระแส
มันมาด้วยกระแสพระพุทธองค์อำนาจพุทธบารมีเรียกพุทธานุภาพ
มาด้วยกระแสแห่งเทวตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงยานด้วยครูบาอาจารย์เป็นมงคล
สามมาด้วย กำลังของ บุญที่เราได้สร้างและได้พระนั้นมา
เอางี้ผมถามงี้บ้างดีกว่าผมอยากรู้ว่าถ้าคนต้องการมีความรักต้องห้อยอะไร

แต่โบราณการมาเนี่ยมันไม่มีหรอกนะที่แบบว่าแขวนแล้วจะทำให้มีความรัก
แต่แขวนแล้วจะทำให้ถูกรักเมตตาเป็นที่เสน่หาคนึงคิดถึง

สีพึ่งนั้นหนาป้ายมาอธิษฐาน
รักกูหลงกูจงหลงไหลได้ยินในวาจาอัธรสนั้นหนาผูกดวงจิตเอง

พอเนี่ยเออเนี่ยใช่นี่เขาใช้สีพึ่ง

จะไปคุยเจรจาความกับสตรีผู้ใดสีพึ่งนั้นใช้ไว้แต่โบราณการมา

สาลิกาลิ้นทองเป็นมงคลที่ทำคือ
ความรักความเสน่หาแต่ถ้าเกิดจะให้เจอรักแท้มันต้องไปอธิษฐาน

มีอะไรพกแล้วรวยบ้างโอเครู้แล้วจะต้องทำมาหากินจะต้องขยัน
ในความที่จะมีทรัพย์เนี่ย

สองนั้นมีลาบส่วนมากจะเป็นของเมตตามหานิยมแล้วทรัพย์มันจะตามมา

ทุกวันนี้เห็นไหมทุกบริษัทจะตั้งพระพิฆเนศทุกอะเอาง่ายๆโต๊ะทำงาน
ชาวแบงค์ก็ตั้งพระพิคเนต ใครต่อใครก็ตั้งพระพิคเนตจริงๆแล้วบูชายังไงถึงจะดี

ท่านมีคุณวิเศษเรื่องความสำเร็จดังนั้น คนจะบูชาพระพิฆเนศ
จึงบูชาไว้เป็นต้นว่าสำเร็จ เข้าใจยัง อ๋อทุก อาชีพทำได้หมด นี่ นี่นี่ของมดดำแต่ตอน นี้ อย่างคุณคุณมดดำมีอันนี้ไว้บูชา

เขามีความเชื่อว่าโรงศพเนี่ยคนที่ตายที่มีฐานะจริงจะทำโรงแบบนี้สวยได้
ถูกต้องไหม แล้วก็เอาแก้แหวนเงินทองใส่ รู้ว่าได้ถามว่ารู้ได้ไง
ปัจจุบันมีคนไปขุดโลงและสู่สารของคนเมื่อสมัยยุคก่อน
เจอหยกทองคำแหวนในนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่รู้เคล็ดนี้ในสกุลแทร่
ในสายความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนจึงทำเป็นโรงจำปา
แล้วหวังว่าเมื่อเอาเขียนชื่อนามสกุลแล้วตั้งไว้ในที่ที่มีการเคลื่อนไหว
เช่นบนรถ บนรถบนที่ทำบนโต๊ะทำงานมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดสมบัติงอกเงย
เอาละครับก็เรียกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะเครื่องรางของขลังนะครับ
หรือว่าวัตถุมงคลต่างนานาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะอาจารย์ก็พูดอยู่แล้วว่า
อาจจะต้องมีการจำแนกแยกกันไปนะครับว่าอันไหนใช้กับอันไหน ที่เหมาะ แต่แต่ ที่สำคัญ
แต่ที่สำคัญนะคุณหนุ่มแฟนรายการเราทุกคนเนี่ยคุณจะต้องไม่งมงายว่า
ดูจากรายการมูไนท์แล้วเนี่ย พ่อหนูอยากได้อะคือมันไม่ใช่แปลว่าต้อง อยากอืมใช่ ไม่ใช่
มันถึงเวลาแล้วเนี่ยนะ จะมาเอง ถึงเวลาแล้วก็จะได้เอง
ถึงเวลาแล้วเราจะทำบุญได้มาเป็นมงคลที่ลึกเอง
มันไม่ใช่เกิดจากความโลภที่อยากจะมีเพื่อให้เป็น
แต่ถ้าเกิดไม่มีกำลังก็อย่าไปร้อนใจจนกระทั่งมีความทุกข์ว่าต้องมี
ที่แน่เลยนะฮะคือต่อให้มีพระดีแค่ไหน

ก็อย่าไปซีเรียสหรือไปจริงจังอะไรกับมันมาก
ห้อยพระเหนียวขนาดไหนสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องไป

พบกันอย่างนี้นะฮะสี่ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี
แต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูมูเรื่องราวเด็ด
เรื่องราวแปลกหาคำตอบไม่ได้

ถ้าเด็ดจริงดีจริงเราบุกไปหาคุณแน่นอนฮะ
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น